เป็นเรื่องของอาการป่วยของพี่เมฆวินัยไกรบุตรนั่นเอง

หลายคนพอจะทราบเรื่องทราบราวกันอยู่แล้ว
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าคนไทยไม่ค่อยคุ้นเคยกับโรคนี้สักเท่าไหร่นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคณะแพทย์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยค่ะ
ร่วมกันแถลงข่าวความคืบหน้าอาการป่วยของเมฆวินัยไกรบุตรจากอาการป่วยโรคตุ่มน้ำพอง
พร้อมกับเผยแนวทางการรักษานะคะครั้งนี้ค่ะพี่เมฆก็มาร่วมแถลงข่าวพร้อมกับทีมแพทย์ด้วยนะคะ
เพื่อยืนยันอาการของตัวเองว่าดีขึ้นตามลำดับแล้ว
ตุ่มน้ำพองที่เห็นอยู่ยุบลงบ้างแล้วค่ะเหลือแต่เพียงแผลตกสะเก็ด
ก็ถือว่ายาที่นำมารักษาได้ผลเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ทางคณะแพทย์ย้ำนะคะว่าโรคนี้ไม่ใช่โรคติดต่อเกิดจากภูมิคุ้มกันตัวเองผิดเพี้ยนนั่นเองค่ะ
พี่เมฆก็กล่าวทั้งน้ำตานะคะเมื่อวานนี้บอกว่าตกใจมากเลยที่ต้องเห็นตัวเองมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ
และสิ่งที่ทำให้เขาเสียใจที่สุดนั่นก็คือการที่ต้องโกหกคุณแม่เรื่องของอาการป่วยนะคะ
เพราะว่าไม่อยากให้คุณแม่นั้นไม่สบายใจค่ะ
หากว่าหายดีเมื่อไหร่เนี่ยจะรีบกลับไปกราบขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะ
แล้วก็ขอขอบพระคุณทีมแพทย์แล้วก็ภรรยาที่ช่วยดูแลในระหว่างการรักษาตัวอย่างดี
จนทำให้อาการนั้นดีขึ้นตามลำดับรวมไปถึงขอบคุณแฟนคลับด้วยค่ะ
นึกสภาพดูว่าคนเคยแข็งแรงหุ่นดีผิวดีนะ
สองเดือนเต็ม มายืนแก้ผ้าที่หน้ากระจก

มันมันมันโหดร้ายมากอีกเรื่องหนึ่ง

ต้องไปกราบขอโทษแม่
ก็เป็นกำลังใจกับพี่เมฆแล้วก็ครอบครัว

แล้วก็หายขาดจากโรคนี้นะคะ